เชื่อกับเรื่องลี้ลับที่เกิดขึ้น
ในสาราการประเรียนวัดบ้านแก่ตำบลบ้านพราน
อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
เขาบอกว่ามันมีเรื่องแปลกเรื่องราวลี้ลับเกิดขึ้น
เขาบอกว่ามีคนเห็นเนี่ยคนเดินไปเดินมา

ทั้งที่คืนวันนั้นมันไม่มีงานศพ

แล้วคนที่เดินอยู่เนี่ยมันเป็นใครครับ

กลัวถึงขั้นไม่มีใครมาทำบุญเลยที่วัดแห่งนี้
วัดนี้เนี่ยนะคะเอามาดูความแปลกอย่างแรกก่อนเลย
เกี่ยวกับเรื่องของการก่อสร้างสาราการประเรียน

สาราการประเรียนปกติต้องแยกนะกับเมนนะ
แต่ที่นี่สร้างเชื่อมกันค่ะ
เชื่อมกับเมนเผาศพก็เลยเชื่อว่าภายในสาลากลายเป็นสิงไปเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณจำนวนมากที่อาจจะเดินออกมาจากเมน
หากมีใครมาทำความสะอาดเขาบอกมันเป็นเรื่องแปลกนะ
ถ้าใครมาทำความสะอาดบนสาราการประเรียนแห่งนี้
จะต้องมีคนตายในเวลาต่อมาทันที
ชาวบ้านก็เลยเรียกสาราแห่งนี้ว่าสาราผีเฮียนค่ะ
อกจากนี้นะคะมาฟังเรื่องราวลี้ลับมักจะเกิดขึ้นในช่วงกลางคืน
หลายคนเห็นวัยรุ่นเขาบอกมาเลยนะขี่รถจักรยานยนต์มาค่ะ
แล้วก็เข้าไปใต้ถุนคุณผู้ชมจะเห็นนะ
มีใต้ถุนนะเมื่อสักครู่นี้ขี่หายเข้าไปในใต้ถุน
แล้วก็ไม่เห็นมีใครขี่ออกมาอีก หรือว่าจะเป็นช่วงกลางวันแสกๆเนี่ยก็เจอ หรือนอกจากนี้นะคะ บอกว่าได้ยินเสียง
เหมือนมีคนคุยกันบริเวณใต้ถุนของสาลาเวลามีคนไปทำความสะอาดไงทำความสะอาดบางคนด้านบน
ได้ยินเสียงคนคุยกันอยู่ด้านล่างพอเดินไปดูอ้าวไม่เห็นมีใคร
ส่วนกลางคืนก็มีคนเห็นมีคนนั่งจับกลุ่มอยู่บนสาลา
บางส่วนเดินไปเดินมาบางคนยืนเกราะลูกกลงแต่ไม่มีขา
ทั้งทั้งที่คืนวันนั้นมันไม่มีงานอะไรเลยเขาบอกแบบนี้ เออคนเห็นผีคนเห็นผีผีอยู่บนศาลาการประเรียน นอกจากนี้เวลามีงานศพก็จะพบว่าน้ำ เอาง่ายๆก็ผีอะไร
ก็ยังเป็นเรื่องเล่าอยู่ คุณยายก็บอกว่าได้ยินเขาเล่าเหมือนกันนะ ครับ
ส่วนพระครูสุตานุยุทธเจ้าอาวาสค่ะเล่าให้ฟังว่าเรื่องที่มีคนเจอผีบนศาลาการประเรียน
น่าจะเกิดจากจิตของคนที่อ่อนไหวมากกว่าแต่มันแปลกเหมือนกันนะ
หลวงพ่อบอกแปลกตรงที่สาราการประเรียนสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง
สองพันห้าร้อยสิบสอง นะก่อนที่ฉันเกิดนะ
และสร้างเมนเผาศพปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด แต่ทั้งสองจุดนี้สร้างมาจนถึงปัจจุบัน
ไม่เคยเสร็จเลยสร้างมาเป็นยี่สิบสามสิบปีเนี่ยไม่เคยเสร็จเลย
ผู้รับเหมาที่มารับเหมาก่อสร้างเป็นร้อยร้อยรายก็ไม่สามารถสร้างเสร็จ
แล้วก็มักจะทิ้งงานกลางคันแบบไม่บอกไม่กล่าวตลอดเลยไม่รู้ไปเจออะไร
ไม่รู้ว่าคนมาก่อสร้างมาเจอผีหรือเปล่าเนอะหรืออะไรก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะเพราะฉะนั้นต่อเลยค่ะ